เป็นเรื่องที่ทำให้คุณพ่อคุณแม่เห็นภาพแล้วใจแทบขาดนะฮะ

เพราะว่าจะไปเจอพี่เลี้ยงโหดเข้านี่

เลี้ยงนะเหมือนเป็นการทุ่มเด็กลงไปกับพื้นนะฮะ แล้วเด็กอายุเท่าไหร่?

สิบเดือน ถูกต้องนะฮะให้คุณผู้ชมไปชมภาพก่อนครับ
ได้ยินเสียงร้องไหมฮะ คือเราเราค้างไว้ในภาพที่เขากำลังยกขึ้นแบบ
ใช่ซึ่งเป็นคลิปมันอาจจะไม่ยาวมาก
มันแค่หกวินาทีคุณผู้ชมซึ่งมันเกิดขึ้นในสถาน
เลี้ยงเด็กที่ตำบลหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรีครับ
เป็นภาพที่พี่เลี้ยงเด็กคนหนึ่งอุ้มเด็กขึ้นมาอย่างแรง
จนทำให้เด็กร้องแทบจะขาดใจเหตุเกิดสิบสี่มีนาคม
คลิปนี้ถูกเผยแพร่โดยแม่ของเด็กแล้วก็ถูกแชร์ออกไปในสังคมออนไลน์อย่างกว้างขวางทีเดียว
จากนั้นทีมข่าวไทยรัฐทีวีก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบสถานรับเลี้ยงเด็กที่ชื่อว่าอุ่นลักษณ์
หมู่สิบสองตะบนหนองปลืออำเภอบางละมุงจังหวัดชนบุรี
นี่ฮะสภาพก็เป็นอาคารชั้นเดียวในที่นี้ก็มีเด็กหลายคน
ยังมีเปิดป้ายรับสมัครกันอยู่แบบนี้นะครับแล้วก็มีพี่เลี้ยงชื่อดาว
แต่พี่เลี้ยงคนชื่อดาวเนี่ยไม่ได้ยอมรับนะฮะแล้วก็ไม่ให้รายละเอียดใด
เมื่อช่วงบ่ายของเมื่อวานครับพันธุ์ตำรวจเอกชิดเตชา
สองห้องผู้กำกับการสถานีตำรวจภูทรหนองปลือบอกว่า
ตำรวจชุดสืบสวนได้เชิญตัวนางสาววิลัยพรทดแทนอายุสามสิบเอ็ดปี
ซึ่งเป็นพี่เลี้ยงคนที่ก่อเหตุนี่คนนี้เอาไปสอบปากคำไปสอบสวน
โดยต้องรอให้พนักงานสอบสวนสอบปากคำแม่ของเด็กให้เรียบร้อยก่อน
รวมถึงผลการใบรับรองแพทย์จากโรงพยาบาลบางละมุงไปประกอบสำนวนให้ครบถ้วน
จึงสามารถแจ้งข้อหากับนางสาววิไลพรได้แล้วก็จะเร่งให้เร็วที่สุดนะครับ
นี่แล้วก็จากการสอบปากคำนางสาววิลัยพรก็เปิดใจกับทีมข่าวของเราทั้งน้ำตานะ
บอกว่าไม่ได้มีเจตนาทำร้ายเด็กเพียงอุ้มขึ้นมาเพื่อจะให้นอน
ไม่ได้อยากทำร้ายนะฮะส่วนคนในคลิปคนที่ถ่ายคลิปนั้นไม่รู้ว่าเป็นใคร
จะเห็นคลิปไม่กี่วันนี้เองพร้อมกับย้ำว่าไม่มีเจตนาทำร้ายเด็กจริง
เนื่องจากทำงานที่นี่มามากกว่าหนึ่งปีโดยระหว่างสอบปากคำเธอก็เครียดนะฮะ
แล้วก็บางครั้งก็ร้องไห้ออกมานะฮะไปฟังเสียงบรรยากาศที่เธอพูดกันหน่อย
ครับแล้วแล้วในคลิปนี่เป็นตัวพี่ใช่ไหมฮะ ครับแต่เราก็ไม่ได้มีเจตนา ครับ ใช่ค่ะ เจตนาทำร้ายน้องคือน้องนั่ง
เมืองต้นตำรวจก็แจ้งข้อหาทำร้ายร่างกายผู้อื่นให้ได้รับบาดเจ็บ
แล้วก็เตรียมสอบประคำอย่างละเอียดนะครับพร้อมดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไป
ซึ่งล่าสุดในอำเภอบาลมุงนำทหารตำรวจเข้าไปตรวจสถานรับเลี้ยงเด็กดังกล่าว
เพราะว่าก็ไม่ได้มาตรฐานด้วยจึงแจ้งให้ปิดบริการทันที
โดยตำรวจก็เตรียมดำเนินคดีกับสถานรับเลี้ยงเด็กโดยที่ไม่ได้รับอนุญาตแบบนี้นะครับ